คุณผู้ชมมาดูคลิปนี้ค่ะที่วิจารณ์กันอยู่ในโลกออนไลน์นะคะ

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตั้งแต่วันเสาร์ที่สามพฤศจิกายนที่ผ่านมา
เป็นในงานปากน้ำเขาเที่ยวงานปากน้ำแล้วเขามีการเล่นเกม
ถ้าปลาแก้วแล้วแก้วล้มหมดเนี่ยก็จะได้ตุ๊กตา

ใช่ค่ะแต่มีลักษณะที่ลูกค้าที่เขาไปเล่น
กับแม่ค้าเจ้าของร้านเนี่ยเขาทะเลาะกัน
ตัวแม่ค้าก็บอกว่าลูกค้าที่ไปเล่นโกง
กติกาเขามีอยู่คุณไม่ทำตามกติกา

แต่แม่ค้าเขาบอกว่าจริงแล้วมันไม่ใช่ลักษณะแบบนั้น
มาดูคลิปกันก่อนแล้วเดี๋ยวเล่าเหตุการณ์ให้ฟังค่ะ
จะมีผู้หญิงใส่เสื้อสีดำกางเกงยีนคนนี้นะคะ
เป็นคนผลักผลักผู้หญิงที่ใส่ชุดกระโปรง
ตอนที่เขากำลังใช้ลูกบอลปลาแก้วอยู่เลย
จนเซเนี่ยแล้วก็เถียงกันแบบนี้ค่ะ
คือผู้หญิงที่ใส่เสื้อสีดำกางเกงยีน

ก็บอกว่าอีกฝ่ายหนึ่งที่ใส่ชุดกระโปรงดำเนี่ย
ใช้ลูกบอลปลาแก้วแบบผิดกติกาแบบโกงอะ
เพราะว่าเพราะว่าถ้าเกิดปลาไปแล้วก็แก้วล้มทั้งหมดที่เขาเรียงกันเอาไว้เนี่ย
ก็จะได้ตุ๊กตาไงเหมือนกับว่าโกงผิดกติกาเนี่ยค่ะ
แต่สาวชุดดำก็บอกว่าเขาไม่ได้โกง

วิธีการเล่นมันเป็นยังไงยังไงยังไงอย่างนี้ค่ะ

แต่ดูจากจุดของร้านนี้เขาก็ไม่ไกลมากนะ

เราก็เลยตามเรื่องนี้ให้นะคะคุณผู้ชม

คือก็ตัวคนที่เขาถ่ายคลิป
เขาก็เล่าให้ฟังว่าเขาก็เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
วันเสาร์ที่สามพฤศจิกายนที่ผ่านมา

ปลาแก้ว สามลูก ห้าสิบบาท
ก็ใช้ลูกบอลพลาสติกปลาแก้วสามใบให้ล้ม

ก็เป็นลักษณะที่ผลักกันไปผลักกันมาอย่างนี้นะคะ

คนถ่ายคลิปเขาเล่าเหตุการณ์ให้ฟังนะคะ

คือผู้หญิงที่จัดแก้วอยู่เสื้อดำอะค่ะค่ะเขาก็เหมือนไม่พอใจว่า
เนี่ยเห็นหลายรอบแล้วดันดันเอาบอลดันอะไรอย่างเงี้ยคือ
เออเห็นเขาเถียงกันตั้งแต่แรกแล้วก็เลยเอ่อถ่ายกดถ่ายคลิป เราก็เลยยืนยันว่า เออเขาไม่ได้ดัน ก็จริงไม่ได้ดัน เพราะว่าเราก็ยืนอยู่ข้างๆเขาปาข้างๆกัน เราก็บอกว่าไม่ได้ดัน ก็ช่วยยืนยันให้เขาแหละ
พอใจตั้งแต่แรกแล้วว่าผู้หญิงคนนี้ปลาได้หลายครั้งประมาณนี้แหละมั้งนะใช่ใช่มีปากเสียงก่อน
ส่วนน้องคนที่ปลาได้เนี่ยเขาก็คือยืนปลาให้ดูยืนปลาให้ดูเลยไปหยิบบอลแล้วก็ปลาให้ดูแบบนี้เหรอ
ที่เรียกว่าดันอะแบบนี้เหรอเขาก็ปลาปลามีตอนท้ายท้ายคลิปอะที่ลงอะ
เขาก็ปลาได้อยู่ปลาได้อยู่เขาก็ยังเถียงว่านั่นแหละ
นั่นแหละดันเอาบอลดันเอาบอลผลักอะไรอย่างเงี้ยส่วนตัวผู้หญิงเขาก็คือ
ไม่พอใจอะเนาะเขาก็ปาได้เขาก็อยากได้ของเขาอะตุ๊กตาอะไรอย่างเงี้ย
เนี่ยค่ะคือคนถ่ายคลิปเขาบอกว่า เขาเห็นว่าผู้หญิงชุดดำเนี่ย
ไม่ได้ทำผิดกติกา ครับ แล้วเขาก็บอกว่าแม่ค้าก็ไม่ควรแสดงพฤติกรรมแบบนี้
มันเป็นพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมนะคะอันนี้เป็นมุมของคนถ่ายคลิปนะคะ
ทีมข่าวของเราไปถึงร้านเลยคุณผู้ชมตามไปที่นี่แหละก็ไปเจอกับ
หลานเจ้าของร้านนางสาวเมตตาแสงมุกซึ่งก็คือแม่ค้าเสื้อดำในคลิปนี่แหละค่ะ
เป็นคนที่ใส่เสื้อดำแล้วใส่กางเกงยีนที่ผลักลูกค้านะนี่เราก็ส่งนักข่าวของเรา
ส่งติไปไปคุยกับแม่ค้าคนนี้หน่อย แม่ค้าคนนี้ก็บอกว่าวันเกิดเหตุเนี่ย
ผู้หญิงที่ใส่ชุดดำเขามาเล่นเกมแต่เขาเล่นผิดกติกาทางร้านแจ้งกติกาไปแล้ว
แต่เขาดันแบบเหมือนกับดันแก้วออกมาจากจุดเรียงอะซึ่งทางเจ้าของเขาก็บอกว่าทำไม่ได้
แต่คนที่มาเล่นก็บอกว่าก็เป็นการเล็งเป้าเนี่ยค่ะก็เถียงกันไปเถียงกันมาแบบนี้
เกี่ยวกับกติกาในการปลาเนี่ยค่ะ จนสุดท้ายเนี่ยเหมือนกับว่า ปลาไปแล้วก็ได้รางวัล
ปลาล้มปลาล้มอยู่หลายหลายที ตัวคนนี้ตัวแม่ค้าเขาก็บอกว่า ครับ
คุณโกงคุณไปดันแก้วเนี่ยค่ะก็เถียงกันไปเถียงกันมา
ก็เลยเกิดภาพที่เห็นในคลิปว่าตัวแม่ค้าเขาก็ไปผลักไปผลัก

คือก็เขาเดินเข้ามาปลาซื้อไปชุดแรกห้าสิบบาทสามลูก
แล้วเขาก็เข้ามาปลาปกติแหละแต่หนูก็ตั้งแก้วปกติของหนูนะ
คือเขาเอามือของเขาขยับแก้วหนูเข้าไปข้างใน
รอบแรกหนูเห็นแล้วว่าแก้วหนูอยู่ข้างใน
แต่ไม่เห็นตอนเขาดันเขาย้ายเข้าไปพอหนูหันกลับมาตั้ง
ดึงเข้ามาเหมือนเดิมเขาก็เอามือของเขาดันเข้าไปอีกเหมือนเดิม
แต่หนูก็ไม่ได้พูดอะไรเพราะว่ามันหนูไม่ได้อยากมีปัญหาอะไรอยู่แล้ว
ใช่ป่ะพอเขาปลาไปชุดแรกสามลูกห้าสิบบาทเขาปลาไม่ได้
เขาก็หยุดป๊าเขาก็มายืนดูอยู่หน้าร้านพอยืนดูอยู่หน้าร้าน
นึงเขาก็มาซื้ออีกห้าสิบบาทแล้วก็อย่างที่หนูให้ทำให้ดูอะ
เอาบอลอะเขียแก้วหนูเข้าไปข้างในแล้วหนูก็เดินขยับออก
แล้วก็ถามว่าพี่คะพี่จะขยับแก้วหนูออกทำไม
เขาบอกว่าอ๋อพี่เล็ง พี่แก้วหนูเวลาหนูตั้งหนูต้องตั้งอย่างนี้
ถ้าพี่จะไม่ขยับของหนูไม่ได้ต่อให้พี่ปลาได้หนูก็ไม่ให้พี่อยู่ดี
ใช่แล้วเขาก็ปลาของเขาไปปลาไม่ได้ปุ๊บเขาก็หยิบบอลในข้างหน้าหนูอะ
มาปลาอีกปลาอีกปลาอีกปลาอีกไปเรื่อยแล้วแป๊บนึงหนูก็เลยว่า
พี่คะถ้าพี่ปลาอีบอลหนูมาปลาเองหนูจะคิดเงินพี่ตามลูกจำนวนบอลที่พี่ปลาเข้าไปนะคะ
เขาก็เลยหยุดปลาเขาก็ไปยืนดูอยู่ข้างร้านแป๊บนึงเขาก็มาซื้ออีกห้าสิบบาท
แล้วอย่างที่บอกเขาหยิบบอลเอ็มใช่เอาบอลที่มือเขาเอาปลาเข้าไป
แต่ว่าปลาแต่ว่าคือลูกบอลเข้าไปข้างหลังเข้าใจป่ะคือใครใครก็ทำได้พี่
ปลาได้งั้นแหละถ้าลูกบอลเข้าไปข้างหลังอะมันหนูก็เจ๊งไปแล้วดิ
ที่ร้านหนูอะใช่ป่ะมันแจกตัวใหญ่มันก็ต้องมีกฎกฎิกานิดนึ
ต้องยากอยู่แล้วเพราะคนประกาศไมค์ร้านหนูอะ
เขาประกาศอยู่แล้วว่าเวลาดันนะครับดูง่ายเลยคือบอลจะเข้าไป
ไหนเพราะน้องหนูจะพูดตลอดอยู่แล้วเพราะบางทีคนอาจจะงงไงว่าดันยังไงใช่ป่ะน้อง

ความยากมันอยู่ตรงที่ลูกบอลมันต้องกระเด้งออกมา

ผู้หญิงที่ไปเล่นเนี่ยคือใช้มือดันแก้ว

โอกาสที่ลูกบอลมันจะเข้าไปข้างในมันสูงอยู่แล้ว
คุณจะได้ก็ต่อเมื่อลูกบอลมันกระเด้งออกมาด้วยไง

อย่างนี้หมุนแล้วก็ไปทางไหนล่ะ
ค้างอยู่อย่างนี้ใช่ไหม

แม่ค้าเล่าก่อนกลัวกลัวซ้ำกันกลัวกลัวตัวเองงงสุดท้ายฟังเองงงเอง

ทีนี้ค่ะคลิปนี้แม่ค้าบอกว่าได้รับผลกระทบเยอะเลย

กลัวถูกทำร้าย

แต่กลายเป็นว่าลูกค้าไปเล่นน้อยลงนะตอนนี้

ลูกค้าก็กลัวถูกแม่ค้าทำร้าย
แม่ค้าก็ไม่กล้าออกไปนอกร้านตัวเองกลัวถูกทำร้าย

ใช่ ผมซื้อลูกบอลพลาสติกลูกหนึ่งไปเอากระป๋องตั้งปลาที่บ้านดีกว่า
ดิฉันเอาห้าสิบบาทไปซื้อตุ๊กตาเองดีกว่า